บ่ายสามโมงสิบเจ็ดนาทีนะครับไทยรัฐทันข่าวเสาร์อาทิตย์นะครับ

ร้องเรียนขอความช่วยเหลือคือเลิกกับแฟนไปแล้ว

ฮะ เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยก็
ถ้าฟังเพลงพี่เบิร์ตเนี่ยก็เลิกกันแล้วให้มันจบไป
อันนี้ไม่ยอม ไม่ยอมจบไม่ยอมจบไม่พอครับตามราวี
เห็นว่าล่าสุดเนี่ยนะฮะจ้างคนบุกมาปาก้อนหินใส่รถของเขา
ใส่บ้านของฝ่ายชาย ไปดูจุดเกิดเหตุ อา

แล้วเดี๋ยวไปดูร่องรอยความเสียหายกันหน่อยนะฮะนี่คือรถค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะเห็นว่ากระจกในบ้านเนี่ยมีบางจุดแตกด้วยเห็นไหมฮะตรงนั้น
นี่ ซูมเข้ามาใกล้ๆแล้ว นี่นะ
บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่นนทบุรีครับที่บางใหญ่ครับ
บ้านของนายธวัชชัยน้าเขยของคนที่มาร้องเรียน
บอกว่าโอ้โหกระจกเนี่ยแตกเลยแล้วมีเศษก้อนหินตกอยู่ในพื้นหน้าบ้านด้วย
เหมือนกับก้อนหินเนี่ยนะฮะเป็นลักษณะใหญ่เท่าฝ่ามือนี่แบบที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยครับ
คาดว่าทางฝั่งคนก่อเหตุคงเตรียมมาแล้วก็จัดการ
ก่อนหน้านี้หลังคารถรถยนต์มีร่องรอยแตกร้าว
สงสัยคงจะเครื่องมาโดนหลังคารถแล้วก็กระเด็นไปถูกกระจกด้วย
ความเสียหายก็ประมาณสัก สามหมื่น กว่าบาท
เที่ยงคืนครึ่ง สิบสอง ตุลาคมครับ เจ้าของบ้านและเมียของเขาได้ยินเสียงดังเหมือนมีของหล่นแตก
ตอนนั้นได้ยินอย่างเดียวนะแล้วพอมาเช็ควงจรปิดเอาดูครับนี่ตั้งแต่เข้าไปในหมู่บ้านเลยเหรอเนี่ย
ผู้ชายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดบริเวณหน้าปากซอย สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด
ชายคนที่ซ้อนท้ายเดินมาที่หน้าบ้านของผู้เสียหายไม่นานนักกล้องตัวเดิมจับภาพชายคนดังกล่าว
วิ่งออกไปขึ้นรถซ้อนมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขี่ออกไปจากหมู่บ้าน
ตัวของน้าเขยคนที่ไปร้องเรียนยืนยันว่าตัวเขาเองไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร
แต่ถ้าเกิดว่าจะคิดว่าเหตุผลมันเกิดจากอะไรได้บ้าง
เป็นเพราะหลานชายเนี่ยน่าจะเพิ่งเลิกกับแฟนเก่า แล้วก็เห็นว่าหลานชายเนี่ยปวดหัวปวดประสาทอยู่พอสมควร
เหมือนฝ่ายหญิงจะตามราวีไม่ยอมเลิกไม่ยอมจบ
เป็นไปได้ว่าฝ่ายหญิงอาจจะเข้าใจว่าหลานชายหนีมาพักใจที่บ้านของน้าหรือเปล่า
ก็เลยส่งคนมาไหม นี่นะฮะคนที่ร้องเรียนนาย ธนากรอายุ สามสิบห้า ปี เวลาประมาณเที่ยงคืนพอดีผมนอนอยู่ ข้างบน
เล่าให้ฟังบอกว่าเลิกกับแฟนได้สองเดือนครับนี่นะฮะจับได้ว่าฝ่ายหญิงไปคุยกับผู้ชายอื่น
ฝั่งนู้นเนี่ยจ้างคนมาเฝ้าตามเขาทั้งที่บ้านราชพฤกษ์แล้วก็ ที่บางใหญ่ ค่ะ
หนักที่สุดทำลายข้าวของต้นไม้ตุ๊กตาโชว์หน้าบ้าน รองเท้าถูกกวาดเก็บเอาไปทิ้งถังขยะ
เขาทนไม่ไหวเคยโทรไปถามด้วยนะฮะทำไมทำไมไม่ยอมจบสักที
ผู้หญิงบอกว่าก็ฉันจะไม่ยอมเลิกฉันไม่ยอมเลิกฉันอยากคบกับเธอต่อไปเหมือนเดิม
แต่ฝ่ายชายบอกว่าไม่เอาแล้วรู้สึกไม่สบายใจ แล้วพอมาเจอแบบนี้ก็รู้สึกไม่ปลอดภัย
เหมือนถูก คุกคามแต่ นี่เป็นข้อมูลจาก ฝั่งเดียวก่อนนะฮะทางสื่อเนี่ยช่วยเหลือหน่อยเพราะ ว่าผมก็ตัว คนเดียว
ตอนนี้ น้าเขยก็คือบ้านหลังที่ เกิดเรื่องอะ นี่นะฮะ บ้านหลังที่ กระจกแตกที่ มีรถจอดตอน แรกเลยเนี่ย ก็ ลุกลานก็คือผมมี เฟซบุ๊กเขาก็add Facebook ค่ะ
บ้านหลังนั้นเนี่ย ประกาศ ขายแล้วเตรียมจะต้ อง ย้ายหนีแล้วฮะ ที่แอดเพื่อนผมใน Facebook ทุก คนแล้ว ก็ไป
เพราะกลัว ว่าจะถูก ราวีอีกอะ สิ ลอง ฟังฮะ ไป คุยกับเพื่อน ผม ไป ผมไม่ทราบว่า ไปคุยเรื่องอะไร
จ้างคนมาเฝ้ามองผมก็คือหน้าหมู่บ้านเนี่ยจะมีศาลาอยู่
ไลน์แมนเขาจะมาพักรอรับงานกัน
ไลน์แมนเขาพอดีเขารู้จักกับ ทาง นิติบุคคลกับร้านค้า
เขาก็เลยมาบอกว่าเนี่ยมีคนมาเฝ้ามองพี่อยู่นะว่า
ถามหาบ้านเลขที่นี้ว่าพี่อยู่ไหมพี่พี่ไปไหนไหมอะไร
เขาก็เลยมาบอกผมก็เลยรู้ว่าอ๋อเขาเอาเฝ้ามาเอาคนมาเฝ้าติดตาม

และอยากให้ตำรวจนำตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
จะได้เกิดความสบายใจไม่ต้องอยู่แบบรู้สึกระหวาดระแวง
เดี๋ยวมีความคืบหน้าหรือมีคำชี้แจงเพิ่มเติม
โดยเฉพาะจากฝ่ายหญิงด้วยเนี่ยก็เดี๋ยวจะรายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ